สรุปว่าตกลงแล้วจัดฉากหรือไม่จัดฉากกันแน่สำหรับเคสเพื่อนบ้านที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้
กรณีที่ทะเลาะกันหลายครั้งเรื่องของการจอดรถขวางกัน
จนกระทั่งเมื่อวานเนี่ยมีการจอดรถขวางมีการบีบแตรเรียกเคลียร์แล้วสุดท้าย
ถ้าเอาตอนแรกที่ข่าวออกมาคือเขาบอกว่าเพื่อนบ้านรายเนี้ย
หัวร้อนถือขวานจะเข้าไปเคลียร์กับคู่กรณีในบ้านถูกเขายิงสวนมาสามนัดเสียชีวิตคาบ้านเขา
แต่ครอบครัวคนตายบอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่าไปไล่ดูกล้องวงจรปิดดูอะไรแล้วเนี่ย
มันไม่เห็นภาพคนตายถือขวานด้วยซ้ำแล้วขวานเนี่ยก็ไม่เคยมีที่บ้านเลย
คุณผู้ชมไปไล่เรียงดูกล้องวงจรปิดถึงเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจาะไปดูทีละประเด็นกันนะคะ
เสียงปืนดังขึ้นสามนัดเข้าร่างคนตายไปสองนัดอีกนัดหนึ่งฉลับมาโดนรถของคนตายนะคะ
คนตายคือนายวีระประสิทธิ์ทองอายุห้าสิบสี่ปีค่ะล้มเสียชีวิตอยู่หน้าร้านเลย
สภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนจุดสามแปดนะคะกระสุนเข้าหน้าอกทะลุหลังหนึ่งนัดชายโครงซ้ายทะลุหลังอีกหนึ่งนัดส่วนอีกนัดหนึ่งโดนรถที่จอดเอาไว้อะค่ะ
ทีนี้ที่ครอบครัวเขาติดใจที่สุดก็คือว่าตอนไปดูจุดเกิดเหตุเนี่ยมือขวาของผู้ตายเนี่ยมันมีขวานอยู่
แต่ลักษณะคือมือนิ้วเนี่ยมันไม่ได้กำรอบด้ามขวานนะคะแต่ขวานมันวางอยู่ในมือของคนตาย
เห็นไหมคะมันมีขวานอยู่ในมือคนตายแต่ว่านิ้วเขาเนี่ยมันแบร์ออกนะ

ทีนี้ครอบครัวของ นายวีระผู้ตายค่ะ
เขาบอกเขาคล่องใจหนึ่งพ่อเขาไม่เคยมีขวานแบบนี้ที่บ้านมาก่อนเลย

สองมันไม่น่าเป็นไปได้อะที่พ่อเขาจะเอาขวานเข้าไปเคลียร์
เขาก็เลยเอาภาพที่เป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่ต้องสงสัยว่าพ่อเขาน่าจะถูกจัดฉากนะคะ
ภาพแรกคือที่เราได้ดูกันไปเมื่อวานคุณผู้ชมภาพนี้ค่ะ
ลองดูดีดีนะคะลักษณะที่เขาเดินลงจากรถตอนที่จะเข้าไปในบ้านของคนก่อเหตุเพื่อจะเข้าไปเคลียร์กันอะ

จังหวะที่เดินลงมาจากรถอะค่ะคุณผู้ชมแขนข้างขวาเขาอะ
มันดูทิ้งปล่อยเหมือนไม่ได้มีน้ำหนักอะไร
แล้วคือจะเห็นเลยตอนแกว่งแขนมันไม่มีขวาอยู่ในมือ
เรามีภาพตอนซูมไหมเมื่อวานเราซูมให้คุณผู้ชมดูกันอะ
คือต่อให้แขนข้างซ้ายที่เสาจะบังมุมบังหน่อยเนี่ย

เผื่อภาพนี้ไม่ชัดค่ะพี่อุ๋ย

ดีไหมคะมีใช่ไหมไปดูวงจรปิดอีกตัวหนึ่งเลยคุณผู้ชมค่ะครับ
เขาบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งยืนยันได้ว่า
คนตายไม่ได้มีขวานจริงอะค่ะ
เป็นวงจรปิด ตอนสามทุ่มเจ็ดนาทีนะคะ นายวีระเนี่ยเดินลงมาจากรถเพื่อจะบอกให้นายวิสิตคนก่อเหตุที่จอดรถขวางทางเนี่ยขยับรถให้หน่อย หลังจากนั้นทั้งคู่ถึงค่อยเริ่มมีปากเสียง

นายวิสิทธิ์ผู้ก่อเหตุถึงค่อยขยับรถออกไป
เพื่อกลับรถมาจอดเลยหน้าบ้านตัวเองไป
แล้วก็มีลูกสาวออกมายืนรอพ่อตัวเองที่หน้าบ้านนะคะ
แล้วนายวีระก็ขับรถออกไปเหมือนว่ามันจะจบแล้วอะค่ะ

คนในบ้านของนายวิสิตเนี่ยก็เริ่มทยอยออกมาหน้าบ้าน
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินไปหานายวิสิทธิ์ที่รถ
ก่อนที่นายวิสิตจะเปิดประตูรถลงมา
โดยที่ยังติดเครื่องรถแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินต๊อกแต๊กเอาไว้นะคะ
แล้วลูกสาวก็เดินไปหาเหมือนพูดคุยอะไรกันสักอย่าง
ทีนี้เหตุการณ์ต่อมาสามทุ่มสิบเจ็ดนาทีสี่สิบห้าวินาที
ห่างจากการทะเลาะกันครั้งแรกแค่เจ็ดนาทีเนี่ยนะคะ
นายวีระได้ขับเข้ามาอีกครั้งก่อนจะเปิดประตูเดินลงไป
นี่ดูจังหวะนี้คุณผู้ชมชัดพอไหมคะ

อันนี้ไม่ต้องส่องไม่ต้องซูมเลยมันเห็นจะเลยว่ามามือเปล่าอะค่ะ
เนี่ยที่เขาลงไปเคลียร์กันรอบแรกที่ว่าพอคู่กรณีจอดรถขวาง
แล้วมันมีรถอีกฝั่งหนึ่งจอดขวางเหมือนกันเขาเลยต้องบีบแตรเพราะมันไปไม่ได้เลย
แต่นี่มันคือรอบแรกไง แต่ว่า อีกรอบนึงอะ คือเขามารอบสอง นี่คือรอบแรก
ใช่อีกรอบคือรอบสองค่ะแต่ทีนี้อะรอบสองคือที่คุณผู้ชมได้ดูคลิปไปก่อนหน้า
อันนี้คืออันที่ว่าเดินเข้าไปแล้วเหมือนมือมันปล่อยทิ้งเหมือนไม่ได้ไม่ได้ถืออะไรหนักอะค่ะ
แล้วมันมีอีกข้อโต้แย้งหนึ่งของครอบครัวคนตายพี่อุ๋ย
คือเมื่อกี้เนี่ยรถของมือยิงเนี่ยจะจะเคลื่อนออกไปแล้วใช่ไหม

ผู้ตายเขาบอกนี่มันคือมันมีรถขวามือจอดอยู่คันหนึ่งแล้วคุณมาจอดหน้าร้านแล้วผมจะไปยังไง
ใช่มันรถมันผ่านไม่ได้เลย
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม ขยื่นไปแล้ว
แล้วพอรอบสองอะมันจะเป็นที่เราดูตอนแรก
ใช่ค่ะคือพอจบเหตุการณ์ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคนตายก็ขับรถผ่านไปมันเหมือนจะจบไง
แต่เหมือนมีการเหมือนแบบมีการออกมาคุยกันอะไรสักอย่างแล้วผู้ตายก็ขับรถวนกลับมาอีกรอบนึง
คือถ้าดูจากคลิปเนี่ยอันนี้ตรงนี้ชัดคือไม่ได้ถือขวานไม่มีขวานในมือ

ขอดูรอบสองหน่อยที่เราดูตอนต้นอะ

ที่เป็นรถของผู้ตายที่จอดหน้าบ้านก่อนจะเดินลงไปตรงเนี้ย

อันนี้คือรอบสองที่กลับมาหาอีกรอบนึง
เห็นมือไหมน่ะมือคือมันก็ไม่เห็นขวานนะพี่อุ๋ย

ส่วนมือซ้ายขวานถ้าดูจากที่อยู่ในมือของผู้ตายที่ที่มาตรวจสอบสภาพศพ

แต่ทางฝั่งของเจ้าของบ้านเนี่ยมือยิงเขาบอกเดินเข้าไปพร้อมกับถือขวานมาด้วย

จะมาทำร้ายเขาก็เลยต้องไปหยิบปืนมาแล้วยิงใส่

ตอนที่นายวีระเดินลงจากรถก้าวเท้าเข้าบ้านนายวิสิทธิ์เนี่ย มันแค่เก้าวินาทีค่ะ
ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้น
เขาบอกว่าขอโทษนะเก้าวินาทีถ้านายวีระมีขวานจริงอะ
วินาทีนี่ยกแขนที่ถือขวานจะเดินเข้าไปทำร้ายถึงตัวนายวิสิทธิ์จริงเหรอ
แล้วเก้าวินาทีเนี่ยวิสิทธิ์ทำไมหยิบปืนเร็วจัง ทำไมหยิบปืนมายิงสวนได้เร็วจัง
ปืนมันอยู่ในมืออยู่แล้วถึงได้ยิงสวนออกมาได้เร็วขนาดนั้น
นี่คือสิ่งที่ครอบครัวของคนตายกับทนายเขาตั้งข้อสังเกตนะคะ ครับ
ซึ่งวันนี้ ทนายความของครอบครัวคนตายค่ะ
เขาก็เอาหลักฐานทั้งหมดนี้ มายื่นคัดค้านการประกันตัวนายวิสิทธิ
ซึ่งทนายบอกว่าสามเหตุผลที่จะใช้ในการคัดค้านการประกันตัวก็คือหนึ่ง
ทั้งคู่ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน สอง อืม
กังวลเรื่องความปลอดภัยในการใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
และสามวงจรปิดน่าจะยืนยันได้ชัดเจนว่า
ขวานที่เจอในมือไม่ใช่ของคนตายค่ะ เขาเดินลงไปด้วยตัวเปล่าไม่มีอาวุธแต่ในครั้งที่สองเนี่ยมันก็จะเห็นจากมุมกล้องนะคะภาพเนี่ยว่าลักษณะการเดินเข้าไปเนี่ยมือเปล่าเหมือนกัน แล้วจังหวะในการที่เดินเข้าไปนับเนี่ยจังหวะก็น่าจะไม่เกิน
ถ้าเขามีอาวุธจริงหรือจะต้องการจะไปทำร้ายจริงมันน่าจะไม่เร็วขนาดนั้น
เราก็พอจะมีหลักฐานที่จะพิสูจน์ได้ว่าเราไม่ได้นำอาวุธเข้าไป

ภาพศพหรือว่าเบื้องต้นที่เห็นนะคะมันยิงช่วงบริเวณหน้าอก
ยิงนัดเดียวก็ตายแล้วหรือห้ามเหตุได้แล้ว
คือการที่เขาจะใช้ขวานไม่ปรากฏว่าทำไมยิงตามแขนล่ะ
เขาถือขวานยิงไปที่แขนสิเพื่อให้เขาหยุดอย่างนี้ค่ะอันนั้นคือป้องกัน
ด้านลูกชายของนายวีระนะคะวันนี้ก็ยืนยันเลยบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นพ่อค้าขายข้าวแกง
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีขวานเอาไว้ทำไม
ไม่จำเป็นต้องมีขวานมาเป็นอาวุธเลยหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันด้วย
อยากให้ตำรวจเนี่ยเอาขวานที่พบในที่เกิดเหตุไปตรวจสอบอย่างละเอียดให้หน่อย
จะเก็บลายนิ้วมือแฝงหรืออะไรเนี่ยช่วยตรวจสอบหน่อยให้มันเกิดความกระจ่างเพื่อความเป็นธรรม
และอีกหนึ่งสาเหตุที่มายื่นคัดค้านการประกันตัวก็คือห่วงความปลอดภัยของแม่และคนในครอบครัว
ถ้าหากนายวิสิทธิ์ถูกปล่อยตัวออกมาเนี่ยเขาก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายค่ะ
ที่ผมไม่อยู่ แล้วแกต้องขายของ คือเราปุ๊บเนี่ยจบเรื่องไป แกก็ต้องใช้ชีวิตปกติ คือต้องขายของทำมาหากิน แล้วคืออย่างนั้นผมก็ต้องทำงานข้างนอกเหมือนกัน แล้วผ่านไปผ่านมาถ้ามาเจอครับ ถ้าเกิดคบเขาวันไหนเขาอารมณ์แปรปรวนขึ้นมา คบว่าแม่ผมไปจะนั่นแหละครับ
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะไปที่จุดเกิดเหตุก็คือบ้านของนายวิสิทธิ์บ้านปิดเงียบนะคะ
แต่เท่าที่เห็นเนี่ยหน้าบ้านมีเครื่องเส้นไหว้ถูกวางเอาไว้

เห็นตำรวจพาตัวลูกสาวแล้วก็ภรรยาของนายวิสิตเมาของที่บ้าน

มีรายงานข่าวว่าครอบครัวของนายวิสิทธิ์ไปยื่นขอประกันตัว
หลังจากที่ตำรวจสภปากเกร็ดนำตัวนายวิสิตไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
ผู้สื่อข่าวเองก็พยายามติดต่อลูกสาวให้ชี้แจงนะคะ
ประเด็นที่ทางฝั่งของคนตายเขามองว่ามีการจัดฉากยัดขวานใส่มือศพของนายวีระเนี่ย
แต่ลูกสาวก็บอกว่าไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลหรือชี้แจงใดค่ะ
ก็เอาจริงเราก็อยากฟังความจากทั้งสองฝั่งนะคะ
ถ้าหากว่าทางครอบครัวของทางฝั่งของนายวิสิทธิ์อยากจะชี้แจงเรื่องนี้เนี่ย

แล้วก็อยากที่จะให้ออกมาชี้แจงด้วยจะได้นำเสนอข่าวทั้งสองด้านเลยนะคะ
เพราะเมื่อวานลูกสาวก็ให้สัมภาษณ์อยู่นี่ใช่ไหม

อ้าวก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับ